สวัสดีครับวันนี้วันสุดท้ายของการประกาศเตือนภัยชุดแรกนะครับ
กรมบุตุนิยมวิทยามีการประกาศเตือนเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเรา
ที่หลายพื้นที่ต้องเผชิญมา สามสี่ วันติดต่อกัน
ก็ทำให้หลายจุดมีปัญหาเรื่องของสถานการณ์น้ำเพิ่มมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับปัจจัยก่อนหน้านี้ก็คือการก่อตัวของแนวร่องฝน
ซึ่งเป็นแนวที่ความชื้นใช้ในการเคลื่อนตัวผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
สิ่งที่น่าจับตาหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็คือ

หลังจากนี้จะพัฒนาความเร็วลมแล้วก็มีทิศทางเบี่ยงขึ้นไป

ซึ่งทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไป
สถานการณ์ฝนนั้นจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ก่อนหน้านี้ฝนจะไปตกแถวบริเวณตอนกลางของประเทศซะส่วนใหญ่
เพราะว่าแนวหางของการดูดของพายุลูกนี้
มีการดูดเข้าสู่ศูนย์กลางตรงนี้
สังเกตว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่มีกระแสลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าหลังจากนี้
สถานการณ์ความชื้นที่เข้ามาปกคลุมจะเป็นอย่างไร
เมื่อหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝนลูกนี้

เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์หลังจากนี้กันนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้ฝนมีการพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศไทยสักส่วนใหญ่นะครับ
และถ้าหากคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปก็สังเกตว่า
เมื่อลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้
ค่อยเคลื่อนขึ้นไปก็จะเอาหางขึ้นไปด้วย
ก็จะทำให้ฝนบริเวณทางตอนบนมีลักษณะเพิ่มขึ้นไปอีก
ส่วนตอนกลางฝนก็จะค่อยลดลง
แต่ว่าสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

แต่ว่าหลังจากนี้จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง

ก็คือคลื่นที่มีลักษณะสูง สองถึงสาม เมตร
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะสังเกตว่ามีสีบานเย็นเกิดขึ้น
สีมันเย็นคือมีความสูงประมาณสี่เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือยังคงต้องงดออกจากฝั่ง

ใครที่จะออกจากฝั่งหรือว่าทำกิจกรรมตามแนวชายฝั่ง

ก็ติดตามการประกาศเตือนภัย
จากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ